คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำหน่อยดีกว่าค่ะที่บ้านเราหลายจังหวัดเลยทั้งยโสธรทั้ง เชียงใหม่แล้วที่จะให้ดูนี่นาทีชีวิตทั้งนั้นเลย เริ่มที่ยโสธรก่อนค่ะ ครับ อา อืม
โคตรแรง โอ้โห ดูดูดูดู คือ
ไปไกลแล้ว ใช่เพราะว่าโดนน้ำพัดซัดไปตรงนู้นแล้วอะดอม
นี่นาทีชีวิตพลเมืองดีก็ช่วยเหลือคุณลุงคุณป้าสองสามีภรรยา
ครับลุงกับป้าเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปตกร่องน้ำข้างถนนน่ะ
น้ำมันก็ท่วมแบบสูงแบบนี้ไหลแรงไหลเร็วด้วย
แล้วเหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นหลังจากที่น้ำลำเซบายน่ะ
มันล้นตลิ่งแล้วก็ท่วมพื้นที่เริงนกทา
ตอนนั้นน่ะคุณลุงคุณป้าขี่มอเตอร์ไซค์จะไปตลาดไง
พอมาถึงจุดตรงนี้ค่ะรถเก๋งสวนทางแล้วนึก
สภาพสิพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมพอรถเก๋งสวนมาในขณะที่น้ำท่วมกับรถมอเตอร์ไซค์อะ
คลื่นมันแบบ ฟูขึ้นมา แบบเนี้ย ใช่อ๋อ คลื่นที่มาจากรถเก๋งอะนะ
ก็เลยซัดลุงกับป้าเนี่ยตกลงไปในร่องน้ำโชคดีไงที่เกาะกิ่งไม้เกาะต้นไม้เอาไว้พยุงตัวไว้ได้
แล้วพลเมืองดีก็ตามมามาช่วยอะค่ะมอเตอร์ไซค์ล่ะมอเตอร์ไซค์ลุงป้าเป็นยังไง
เอาขึ้นมาจากน้ำได้แล้วดังนั้นข่าวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่รถใหญ่ขับเร็วแล้วเกิดเป็นคลื่นน้ำ
ระวังนะในพื้นที่น้ำท่วมน้ำเยอะแบบนี้อย่าขับเร็วอย่าขับไวนะคะส่วนที่เชียงใหม่ค่ะกระบะ

ค่ะ
จะเป็นแล้วกันจะเป็นได้แล้วกัน เรื่องนะเรื่อง

แล้วมันก็เลยไหลลอยไปแบบนี้

กระบะสองคันเขาฝ่ากระแสน้ำท่วมสูง

ไหลลอยไปคือกลัวกลัวนะ
ว่าฝั่งซ้ายมันเป็นแม่น้ำนะคุณผู้ชม

ก็บันทึกเอาไว้เหตุการณ์นี้
เธอเล่าค่ะคุณรัฐดานะเป็นเจ้าหน้าที่อบต.

ตอนนั้นไปมอบเบี้ยยังชีพให้กับชาวบ้านที่หมู่ห้า

ถนนก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเชื่อมระหว่างพื้นที่
ตำบลบ่อสลีกับตำบลกองก๋อยนะคะที่อำเภอศพเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
แล้วจังหวะนั้นน่ะ รถอะ รถกระบะทั้งสองคันน่ะพยายามที่จะ ฝ่าฝ่าน้ำท่วมจะข้ามสะพาน
ฝ่าไม่พ้นรถดับแล้วก็ไหลไปตามกระแสน้ำ
ยังดีนะที่ชาวบ้านเข้าไปช่วยไว้ได้เขาก็เอาเชือกผูกกับรถ
แล้วก็ดึงรถทั้งสองคันช่วยคนในรถขึ้นมาได้ทั้งหมด
แล้วเห็นจังหวะที่แบบปีนออกมานอกหน้าต่างใช่ไหม
โอ้โหคุณผู้ชมเราย้ำเตือนเราเอาภาพมาให้ดู
นี่ก็เตือนภัยกันด้วยละกันนะคะ
อุบลราชธานีก็เป็นจังหวัดที่พวกเราเพิ่งจะไปกันมา
ตอนนี้เป็นห่วงคุณผู้ชมที่วารินชำราบ
เป็นยังไง กันบ้าง วารินอีกแล้วใช่ไหมพี่เบิร์ตโอวาลินอีกแล้ว เออ
ตอนนี้เขาทำทำนบไว้นะ ค่ะ แต่กั้นไม่อยู่แล้วฮะ ครับ
โอ้โหแล้วน้ำทะลักทะลักทะลักเข้ามาแบบนี้ สองพัน ครัวเรือนได้รับผลกระทบครับ
นี่ในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบครับ
ชุมชน สองพัน ครัวเรือนน้ำเข้าบ้านแล้ว
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองวารินชำราบกำ
และกำลังทหารเนี่ยจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
เข้าไปช่วยเหลือนี่อย่างบ้านหลังนี้
ก็ยกสูงนะ เห็นมีเรือด้วยแต่นี่เดินลุยน้ำออกมาเลย ค่ะ
เขาก็ต้องออกมาขอความช่วยเหลือกัน
บ้านไหนที่พอจะมีเรือนี่ก็สัญจรด้วยเรือ
เรือบางลำของบ้านไหนที่ไม่ได้ใช้งานนานแล้ว
ผุพังหน่อยมีรูหน่อยก็ต้องอุดกัน

เพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมเป็นวงกว้าง
อย่างนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวารินชำราบครับ

ตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลสูงแปดเมตร

กรมชลประทานคาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นสูงสุดไม่เกินยี่สิบเซนติเมตร
เท่าที่สังเกตการดูและรวบรวมข้อมูลเนี่ย
มีบ้านที่ได้รับผลกระทบ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ครัวเรือน
อพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครัวเรือนครับ
ส่วนที่เหลือเนี่ยจริงๆก็อยากจะอพยพมานะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แต่เจ้าของบ้านเองประสงค์อยากอยู่ต่อ
ยังห่วงทรัพย์สินอยู่แล้วก็บางหลังก็เข้าใจนะ
เขายังประเมินแล้วว่ายังพออยู่ได้
เขาก็ยังอยู่ในบ้านตนเองต่อไปครับ
ยังเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังสถานการณ์ต่อเนื่อง
เพราะว่าเขื่อนหัวนาเหนือลำน้ำมูลเนี่ย
ยกประตูระบายน้ำเพิ่มเป็นสิบสี่บานแล้วนะ

ขณะที่เขื่อนลำปาวครับก็ยังปล่อยน้ำอย่างต่อเนื่อง
ยังวางใจกับสถานการณ์ไม่ได้เลยครับ